อดีตนักโทษในคดีอาวุธปืนเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ไปจ่อยิงตัดขั้วหัวใจก่อนจะหลบหนีไปอย่างลอยนวลแต่ว่าตอนนี้
ที่บ้านชุมชนข้างสนามบินหมู่หนึ่งตำบลปากภูนนะครับ
ซึ่งพบว่านายสมชายถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนตัดคั่วหัวใจแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนของบ้านนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมชายกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในห้องพักที่เกิดเหตุ
ก็มีคนร้ายได้ย่องเงียบเข้ามาในบ้านบุกเข้าไปในห้องนอน
เนื่องจากประตูห้องนอนไม่ได้ล็อก
จากนั้นก็ใช้ปืนเจาะยิงที่หน้าอกของนายสมชายขณะนอนหลับอยู่

ประกอบกับสภาพของบ้านที่เกิดเหตุที่อยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงแข็งแรงมากนักนะครับ
ทำให้คนร้ายสามารถที่จะเข้าไปก่อเหตุได้อย่างง่ายดายด้วย
สำหรับนายสมชายถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่
จะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
หลังจากถูกจับในคดีพระราชบัญญัติอาวุธปืน
แล้วก็คอยดูแลร้านคาราโอเกะชื่อน้องสาวคาราโอเกะ
ครอบครัวนั้นเปิดให้บริการลูกค้าอยู่ในย่านนั้นนะครับ
โดยทำงานกลางคืนกลางวันก็จะนอนพักผ่อน
ตำรวจคาดว่าคนร้ายได้ติดตามจนรู้ความเคลื่อนไหว
และความเป็นอยู่ในแต่ละวันของนายสมชาย
ก่อนบุกจ่อยิงจนเสียชีวิตครับ
ตำรวจพุ่งปมไปที่การฆ่าเพื่อล้างแค้นของคู่อริในวงการนักเลง

ส่วนประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวอื่นนั้น

แล้วก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ